คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของกระแสดราม่าสนั่นเมืองกันหน่อย
คือก่อนหน้านี้เจ๊ติ๋มทีวีภูใช่ไหมออกมาบอกจุดแตกหักกับทิศสมปองอะนะคะ
ล่าสุดก็ออกมาบอกถึงปมเหตุออกมาบอกถึงสาเหตุจากการให้สัมภาษณ์ผ่านทีวีรายการหนึ่ง
โดยมีคุณบุ๋มปนัดดาเป็นพิธีกร
ก็บอกนะคะว่าปมจุดแตกหักระหว่างเธอกับทิศสมปองเนี่ยมาจากกรณีห้ามไม่ให้ไปคบกับแม่ค้าขายของออนไลน์ อ๋อ อ่า
เธอเธอให้สัมภาษณ์อย่างนี้ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันคุณผู้ชมครับ
เจ๊ติ๋มทีวีภูเจ้าแม่สื่อบันเทิงมีการเปิดใจผ่านรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะคะ
ที่มีการดำเนินรายการโดยคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะ เจ๊ติ๋มเปิดเบื้องลึกถึงจุดแตกหัก
มาจากการห้ามทิศสมปองเรื่องผู้หญิงและเรื่องคบคนจนอีกฝ่ายเคยบอกว่าบังคับเยอะเกินไปแบบนี้อยู่ไม่ได้
เจ๊ติ๋มเนี่ยนะคะบอกว่าที่ต้องบังคับแบบนั้นเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องของภาพลักษณ์
จึงออกกฎห้ามนั่งใกล้ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสายเดี่ยวเด็ดขาด ห้ามคบเพื่อนผู้หญิง
ก็เลยอาจจะทำให้ทิศสมปองเนี่ยโกรธเพราะว่าห้ามคบเพื่อนผู้หญิงที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ
งานนี้ก็เลยมีคนตีใส่สีตีไข่พุ่งเป้าไปว่าเอ๊ะ
ที่สมปองแอบย่องไปแจกขนมจีบเอมมี่แม็กซิมหรือเปล่า อืม อืม
หลังจากที่มีการร่วมงานเปิดตัวหนังสือเรื่องเปิดตัวหนังนะคะ
เปิดตัวหนังเรื่องล่าสุดหลวงพี่ดีเนาะ แล้ววันนั้นเนี่ยในวงสัมภาษณ์เนี่ย
ก็มีหลายจังหวะนะคะที่ทิศสมปองเนี่ยคุยเล่นหยอกล้อกันนี่ถึงเนื้อถึงตัว
บ้างอะไรบ้างนะคะอ่าทีมข่าวก็เลยติดต่อไปไปคุยกับเอมมี่แม็กซิมะ
เธอชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรอยากให้คุณผู้ชมไปฟังพร้อมกันค่ะ
พี่ถามตรงๆว่าสมปองเนี่ยเขาจีบเอมมี่จริงไหมคะ
โอ้ยบอกไปโทรเทียบที่บ่าไหล ไม่มีค่ะ ไม่มีจีบเลย อืม
มี่มองว่าพี่สมปองเขาเป็นคนขี้เล่นนะในในสายตาเอมมี่ค่ะ
เป็นคนขี้เล่นแล้วก็เป็นคน friendly ด้วย แล้วจะถ่ายกันวันไหนคะ
ถ่ายทำ อ่าเราถ่ายจริงวันที่หนึ่งนี้ค่ะแต่ว่าวันที่อ่า
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เราซ้อมใหญ่ที่บึงกาฬค่ะ เนี่ยครับ
มันเป็นประเด็นต่อเนื่องจากที่คุณติ๋นทีภูเขาแถลงวันนั้นเนอะ
บอกว่าเขาเหมือนเขาวางลุคให้กับทิศสมปองว่าเป็นนักพูด
นักสอนสร้างแรงบันดาลใจสอนคนแล้ววางว่าให้ทำรายการของของทางคุณติ๋มเอง
ให้เป็นแนวทางนั้นแต่ว่าเหมือนที่สมปองเขาอยากอยู่ในวงการบันเทิง
อีกลักษณะหนึ่งคือเป็นนักร้องเป็นนักแสดงมากกว่าก็เลยแนวทางการทำงานก็ไม่ตรงกัน
แล้วก็มีเรื่องของผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย อ๋อเนี่ยค่ะ
ก็ก็มีกระแสดราม่าออกมาหลายทิศหลายทางเนี่ยนะคะก็ก็จะพยายาม
เนี่ยเดี๋ยวจะหยิบมาเล่าให้กันฟังคือคือยังไม่ได้จบตรงนี้นะคะ
คือล่าสุดเนี่ยมีเพจดังออกมาแฉเป็นอักษรย่อค่ะ
ว่าอดีตพระติดพนันบอลแทงบอลเก่งยิ่งกว่าเทศนา
งานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ก็ไม่ได้รอช้าคือโทรศัพท์ไปหาทิศสมปองด้วยตัวเองเลยอะ
แต่ว่าผู้จัดการส่วนตัวรับสายแทนแล้วก็ขอปฏิเสธข่าวลือทั้งหมดนะคะ
ว่าไม่เป็นความจริงไม่เป็นความจริงเลยทั้งเรื่องการเล่นพนันบอล
ข่าวลือตามจีบเอมมี่แม็กซิมก็แค่น้องสาวสนิทกัน
ก็เลยกล้าหยอกกล้าแซวกันไปอะนะคะ อะผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยยอมรับด้วย
ว่าตอนนี้มีคนเต้าข่าวใส่ร้ายเยอะมากแต่ว่าอยากค่ะ
อยากให้ฟังจากปากของสมปองเองอยากให้ฟังจากปากของทิศสมปองเอง
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวจะไปพูดทีเดียวค่ะ
ในรายการของคุณหนุ่มกัญชัยนะคะในวันอังคารนี้
เดี๋ยวรอติดตามฟังพร้อมกัน เนาะ โอ้ โหแต่ว่าท่ามกลางดราม่าที่มันเกิดขึ้นนะ
เมื่อวานนี้ถึงแม้จะมีดราม่าในโลกออนไลน์เยอะแยะมากมาย
แต่ว่าทิศสมปองก็ยังคงไปออกงานมันมีคลิปที่เขาไปร้องเพลง
สนุกสนานเอวพริ้วเหมือนเดิมนะฮะไปดูคลิปนี้ก่อนนี่
ร้องเพลงขอฟังเสียงสิว่าลูกคอเป็นยังไงนะตอนนี้ฮะ
ราม่าก็มีแต่ว่าร้องเพลงไปเลยสิฮะลูกคอก็ยังดีก็ไม่เสียชื่อ
ผู้บริหารใหญ่ของค่ายเพลงแม่ปองฮักไหละนะคุณผู้ชมก็
เนี่ยฮะยังโชว์ลูกคอร้องเพลงได้ยังยิงมุกตลกสนุกในงานอันนี้งาน
งานที่เขาไปหลังจากเกิดมรสุมมารุมร้าวประเด็นทั้งเรื่องของคุณติ๋น
ทีวีภูแล้วไหนจะเรื่องของคุณศรีสุวรรณจัญญา
เลขาธิการสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทยก็เตรียมที่จะยื่นให้ทางด้านของสปก.ตรวจสอบ
เรื่องของการที่ไปครอบครองที่ดินสอบประกอบสามร้อยไร่ในการปลูกสวนยางพาราที่ชายภูมิด้วย
ว่าเกี่ยวข้องกับทิศสมปองอย่างไรซื้อมาโดยถูกต้องตามกฎหมายของสอบประกอบหรือไม่
เรื่องที่ดินสอบประกอบเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งดราม่าที่ต้องติดตามกันเพราะว่าก็ถ้าเกิดว่าเป็นจริงแล้วเนี่ยต้องต้อง ยึดคืนมานะครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็ชี้แจงนะครับว่าเดี๋ยวขอรอดูวันอังคารก่อน
อังคารหรือว่าวันพุธนี้อย่างช้าจะมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่ดินนะครับ
ตามที่อยู่ของนายสมปองแล้วก็เครือญาติที่ชายภูมิ
แล้วก็ที่จังหวัดนครราชศรีมาด้วยว่าเป็นอย่างไร
เป็นที่ดินของสมประกอบจริงหรือเปล่า
แล้วชื่อผู้ครอบครองเป็นใคร

แต่เบื้องต้นสอบประกอบยังไม่สามารถนำมา
ต้องบอกนี้ว่าที่ดินสอบประกอบมันไม่สามารถซื้อขายได้
มันเป็นการแบ่งปันกรรมสิทธิ์ให้ครอบครองให้ชาวบ้านไปทำกินทางการเกษตร
แต่หากพบว่ามันมีการกระทำลักษณะคือเอาที่ดินสอบประกอบไปซื้อขายกัน
เดี๋ยวจะเรียกคืนกรรมสิทธิ์ต่อไป
เรื่องของที่ดินสอบประกอบมันแดงขึ้นมาเพราะเมื่อวานก่อนทางด้านของคุณติ๋มทีวีภู
ออกมาแถลงแล้วก็บอกว่าเนี่ยไอ้เงินที่เป็นหนี้สิบล้านเอาไปซื้อที่สวปกรนี่แหละ
ก็เลยเป็นประเด็นต่อเนื่องมาก็เดี๋ยวจะมีการดำเนินการตรวจสอบต่อไป
ทั้งหมดทั้งมวลดราม่าที่มันเกิดขึ้น
ฝ่าดวงผ่าดวงของทิศสมปองเอาไว้

สินแสเข่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันโหรศาสตร์พยากรแห่งประเทศไทย
ผ่าดวงนายสมปอนนครไทยส่งเอาไว้แบบนี้
หลังศึกมาเดือนเสร็จเนี่ยเกิดปัญหามากมายรู้ไหมเกิดจากอะไร
สินแสบอกว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากเลิกศึกไม่ดี ศึกผิดเลิก
ถ้ามาศึกเดือนกุมภาเนี่ยดีมาก นะแล้วจะมีดวงชะตาอาจจะกลับไปบวชและห่มผ้าเหลืองอีกครั้ง
หลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาต้องบวชไปตลอดชีวิต
เนื่องจากว่าพื้นดวงของเจ้าชะตาคือนายสมปองเนี่ยนะฮะมีดวงศาสนาตลอดชีวิต
เหมาะกับการมาทำธุรกิจค้าขายเป็นนักร้องนักแสดงหรืออยู่ในวงการบันเทิง
ฉะนั้นจากนี้ไปจะเจอมรสุมแบบนี้อีกอย่างต่อเนื่องไป
เป็นอุปสรรคที่ยากลำบากมากจนสุดท้ายไม่ไหวและต้องหวนกลับไปเป็นพระเหมือนเดิม
อันนี้สินแสเขาผ่านดวงเอาไว้ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร
แล้วดราม่านี้จะจบลงอย่างไรก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ
เลิกศึกไม่ดี อืม เลิกศึกไม่ดี